สวัสดีค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
ที่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนปีจากปีฉลูเป็นปีขานนะคะ
ในปีนี้ค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรียกว่าเป็นปีขานธาตุน้ำนะคะ
แต่ไม่ได้แปลว่าพอเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปุ๊บเนี่ย
ดวงชะตาจะเปลี่ยนปั๊บเหมือนกับกดรีโมททีวีนะคะ
เพราะว่าต้องรอให้ถึงวันที่สี่กุมภาพันธ์นี้ซะก่อน
ถึงจะเป็นวันเปลี่ยนปีนักศัตริย์อย่างเป็นทางการนะคะ
ตามหลักโหราศาสตร์แล้วนะคะ
การเปลี่ยนปีนักศัตริย์จะส่งผลทำให้ดวงชะตาของผู้ที่เกิดทั้งสิบสองปีนักศัตริย์

แต่ต้องย้ำก่อนนะคะว่าสามปีนักศัตริย์ที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้
เรียกว่าเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนปีนักศัตริย์
จากปีฉลูเป็นปีขานเท่านั้นนะคะ

เพราะว่าปีชงในปีนี้จะมีเพียงปีเดียวเท่านั้น
นั่นก็คือผู้ที่เกิดในปีวอกนะคะ
สำหรับคนปีนักศัตริย์แรกนะคะที่ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงมากเลยค่ะ
นั่นก็คือผู้ที่เกิดในปีขานนะคะ

พื้นฐานดวงชะตาของคุณนั้นคุณเป็นคนที่มีความขยัน
มีความตั้งใจเกินร้อยนะคะ
เป็นคนที่อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยสองมือของคุณเองนะคะ
ที่คุณจะสร้างตัวอยากจะมีฐานะที่ร่ำรวยก็ไม่ใช่เพราะใครอื่นค่ะ
แต่เพราะครอบครัวของคุณนะคะ
คุณอยากจะให้ครอบครัวมีความสุขแล้วก็มีความมั่นคงมากขึ้นค่ะ
สำหรับดวงชะตาของผู้ที่เกิดในปีขานในปีนี้นะคะ
ชีวิตของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความวุ่นวายมากเป็นพิเศษนะคะ
โดยเฉพาะวุ่นวายกับเรื่องคนที่มีอำนาจเหนือเราค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่เจ้านายผู้บังคับบัญชานะคะ
หรือว่าลูกค้าของเราเนี่ยจะค่อนข้างมีความวุ่นวายมาจุกจิกกับชีวิตคุณมากพอสมควร
หรือว่ามีอิทธิพลกับคุณมากเป็นพิเศษนะคะ
สำหรับผู้ที่เกิดปีนักศัตริย์ต่อมานะคะที่ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงไปมากเลยค่ะ
ก็คือผู้ที่เกิดในปีมะเสงนะคะ
สำหรับผู้ที่เกิดในปีมะเสงค่ะพื้นฐานดวงชะตาของคุณเนี่ยคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะ
สามารถเมคมันนี่เข้ากระเป๋าได้เรื่อยนะคะ
ส่วนในปีนี้ค่ะคนที่เกิดในปีมะเสงนั้นก็ยังสามารถหาเงินหาทองเข้ากระเป๋าได้เรื่อยๆนะคะ
แต่ว่าจะหาเงินได้ด้วยความยากลำบากต้องเหนื่อยก่อนต้องแสดงออกนะคะ
ต้องใช้ความสามารถถึงจะได้มาซึ่งเงินก้อนใหญ่นะคะ
โดยรวมดวงชะตาในด้านการเงินนั้นถือว่าดีนะคะสำหรับคนที่เกิดในปีมะเส็งค่ะ
แต่ว่าคุณควรจะระวังเกี่ยวกับเรื่องของการทำอะไรที่มันนอกกรอบทำอะไรที่เสี่ยงเสี่ยงนะคะ
เพราะว่าดวงมีเกณฑ์ที่จะเกิดปัญหาได้โดยไม่ได้ตั้งใจนะคะหรือว่าที่ศัพท์วัยรุ่นเขาเรียกว่างานงอกนั่นเองค่ะ
สิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้นะคะมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามแผนของคุณร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
เวลาที่คุณจะใช้ชีวิตหรือว่าคุณจะทำงานก็อาจจะต้องวางแผนสำรองเอาไว้อีกแผนหนึ่งเผื่อกันเหนียวนะคะ
สำหรับปีนักศัตริย์ต่อมานะคะที่จะต้องโฟกัสในเรื่องของการใช้ชีวิตสักนิดหนึ่งนะคะในปีนี้นั่นก็คือคนที่เกิดในปีกุลค่ะ
สำหรับผู้ที่เกิดในปีกุลนะคะพื้นฐานดวงชะตาของคุณคุณเป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะมีเมตตามีเพื่อนเยอะนะคะเป็นคนที่มีเพื่อนฝูงสังคมรู้จักคนมากมายเลยค่ะ
ถ้าสมมติว่าคนที่เกิดในปีกุลนะคะทำการค้าการขายธุรกิจเนี่ยโอ้โหจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคะเพราะว่าพื้นฐานดวงชะตาของคุณเนี่ยคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะส่งผลทำให้มีลูกค้าเนี่ยเขาเข้ามาใช้บริการมาซื้อของคุณอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ
สำหรับดวงชะตาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะทั้งเรื่องของการงานและเรื่องของการเงินนะคะแต่ว่าในเรื่องของสุขภาพเนี่ยโอ้โหสวนทางกันเลยค่ะเพราะว่าดวงชะตาของคนที่เกิดในปีกุลนั้นมีเกณฑ์มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะการเจ็บป่วยนะคะอยู่ดีๆก็เจ็บป่วยขึ้นมาแบบไม่มีปีไม่มีขลุ่ยเลยค่ะสำหรับผู้ที่เกิด
ใจไปค่ะ เพราะว่าหมอไก่มีเคล็ดลับการเสริมดวงชะตามาฝากกันค่ะ เคล็ดลับง่ายๆเลยค่ะ ให้ผู้ที่เกิดในสามปีนักษัตรนี้นะคะ เตรียมส้มสี่ลูกและธูปสามดอกค่ะ นำไปไหว้ไถ่สวยเอี้ยะประจำปีนี้นะคะ แค่นี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นดีแล้วค่ะ สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ คุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่าน แล้วพบกันใหม่